เอามาต่อกันที่เรื่องดราม่าที่มันยังคาใจกันอยู่นะคะ

แต่คนที่โดนเป็นข่าวก่อนหน้านี้มันยังคาใจอยู่นะคะ

เปิดใจหลังจากเจอดราม่าเขาออกมายอมรับในเรื่องความรักครั้งเก่ากับดาวพิมพ์ทองค่ะ
จนหวานใจคนปัจจุบันพอสรันเนี่ยแฟนใหม่ของดาวเนี่ยหัวร้อนโพสต์ข้อความสุดเดือดผ่าน ไอ จี นะคะหลายคนมองว่าเขาด่าเกรซหรือเปล่าเนี่ยเรื่องนี้ถูกพาดพิงนะคะจะเป็นยังไงนะคะไปฟังเกรซหน่อย
มันเป็นอดีตไปแล้วหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น
ผมว่าถ้าสมมุติยิ่งพูดอีกมันจะยิ่งเป็นการทำร้ายกันทั้งคู่
เขาก็อยากให้จบแล้วจริง

คนรอบตัวของเขาแล้วก็ในส่วนของผมในคนรอบตัวของผม
คิดว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องอดีตอะไรพวกนี้ขึ้นขึ้นมาทำร้ายอีกแล้ว

ไม่ติดใจเลยครับอันนี้พูดจริงไม่ติดใจเลย
ใจดีแล้วเนาะจะได้จบกันไป
คือน้องดาวเนี่ยเขาไปออกรายการคลับไฟเดย์แล้วก็เล่าเรื่องความรักครั้งเก่านั่นแหละแล้วก็
แฟนใหม่แฟนเก่าดูกันไปแล้วก็ต้องรู้สึกตะขิดตะขวงในใจกันบ้างแหละ

อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันน่าจะต้องเคลียร์หนักกว่าเรื่องแรกอีก

ข่าวลือพี่แจ๊คเขาบอกว่าพระเอกคนดังไปร่วมงานเตะบอลการกุศลที่ภาคอีสาน
หลังเสียเหงื่อให้กีฬาก็ไปเสียเหงื่อให้กับกีฬาในร่มต่อ

ดิฉันไม่รู้น้ำอะไรนะคะเขาบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากเลย
แซ่บกันชนิดที่ว่าอ่างแตกนะคะ

เออเขาบอกว่าก็ต้องเจาะไมค์เคลียร์กันหน่อยเพราะว่าหนึ่งในคนที่เข้าข่ายเนี่ย
คือเกรทวรินทรจริงไม่จริงอ่างแตกจริงปะเนี่ยอุ้ย
ทำไมเก่งจังเลยอะเตะอะไรทำไมอ่างแตกอะ
น้ำอะไรอะเสียกันไปนะ
คืออะไรแบบนี้นะอยากให้คนที่อยากให้คนที่เริ่มเริ่มอ่านข่าว
เห็นพาดหัวนี้ ต้องอ่านให้จบนะ
เพราะบางทีคนพาดหัวแบบนี้เข้าไปนะเห็นปุ๊บคิดว่าเป็นผมเลยนะ
ต้องมีวิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
จริงพวกผมคิดดีด้วยนะเป็นการไปเตะฟุตบอลทำบุญด้วยนะ
อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาแปดเปื้อนพวกผมเลย
ไม่มีแน่นอนไปเตะบอลอ่างแตกอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอน

เหงื่อในสนามอย่างเดียวใช่ครับผม
เห็นไหมเว้นจังหวะให้คิดตาม

นอกสนามใครเขาเสียเหงื่อกันล่ะเขาก็พักผ่อนกันสิคะ

จากนี้ค่ะก็ยังถือโอกาสแจ้งถึงมิจฉาชีพที่ชอบนำรูปครอบครัวของตัวเองไปแอบอ้าง

ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเห็นเฮียเกรทเขาเข้มแบบนี้
แต่เขาก็เป็นลูกชายอาตีร้านทองนะจ๊ะ
งานนี้ค่ะเกรทวรินทรบอกว่าเอาเรื่องแน่นอน

ถ้ายังไม่หยุดจะดำเนินการให้ถึงที่สุด

งานเดียวกันคุณเก๋ชนระดา อืม อ่า อะ
เก๋ชนระดามีอะไรขอดูต่อเลย
นี่ไงคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
นะคะว่าที่เจ้าสาวอีกคนของวงการบันเทิงค่ะ

รัวๆเพราะว่า เก๋ปืนกล เก๋พูดเร็วมากเลยค่ะ อ๋อค่ะ

ได้รับการเซอร์ไพรส์หลายคนเห็นภาพกันไปแล้ว
แล้วก็แจงรายละเอียดเลิกดีวันวิวา
เป็นเมื่อไหร่ตอนไหนไปฟังพี่เก๋คนสวยกันเลยค่ะ

ปีหน้าน่าจะมีเรื่องดีให้กับครอบครัวเรา

ก็เลยคิดว่าพร้อมขอไปเรียบร้อยแล้ว

ไม่ได้คิดว่าต้องมีเป็น proper เป็นพิธีการขนาดนี้ค่ะ
ว่าไม่ได้ไปดูเลิกอะไรเลยนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็สวมแหวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่ามันเหมือนกับผ่านขั้นตอนการ